ลงใต้ไปสงขลาครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาจอดรถเปิดท้ายขายใบท่อมนะฮะ
หลังจากนั้นปรากฏว่ามีรถอีกคันหนึ่งขับมา
แล้วก็เบิ้ลเครื่องแล้วควันมันขโมงดำเต็มไปหมดเลย
คนที่เขาจอดรถเปิดท้ายขายน้ำท่อมเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้อง มาเบิ้ลเครื่องแบบนี้ด้วย ตกลง ไป งานศพ
ตัดสินใจตามไปถาม เกิดอะไรขึ้นสุดท้ายโดนยิงฮะ ตายนะครับ อืม อ้าว
ไล่ภาพวงจรปิดไปพร้อมกันคุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ บริเวณร้านคาแคร์
ใกล้ๆหนึ่งทุ่มฮะยี่สิบเอ็ดมีนาคม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีมีกระบะสีขาว
ของนายจตุรงค์หรือว่านายมดอายุ ยี่สิบห้า นายมดนี่คือคนก่อเหตุ
เขาขับมา มายังอีกฝั่งตรงข้ามถนนนะฮะ เมื่อกี้ภาพอาจจะเห็นไม่ชัด
เราจำลองภาพแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันครับ เขาขับมาเสร็จปั๊บ
จอดรถแล้วเบิ้ลเครื่องแล้วควันมันขโมงเต็มเลยอะแถวนั้นก็มีรถเขาจอดอยู่
แล้วก็มีบ้านคน รถที่จอดอยู่ตรงนั้นเป็นรถของ ค่ะ
นายภัทรวัฒน์หรือว่าในโดมนี่คือคนตายนะฮะ ในโดมอายุสามสิบสามจอดเปิดท้าย
ขายน้ำกระท่อมอยู่ เนี่ยครับคุณผู้ชม จะมีภาพกราฟิกสลับกับวงจรปิด
ซึ่งอาจจะไม่ได้ชัดมากเราพยายามซูมเข้าไปใกล้ๆตรงนี้นะฮะ
จอดรถเปิดท้ายขายน้ำท่อมไม่ไกลกัน
ขวามือของกล้องเนี่ยจะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่
นี่นะฮะ ผ่านไป เจ็ดถึงแปด นาทีครับ ใกล้ๆหนึ่งทุ่ม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปด
ถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีช่วงเวลานั้น
ลักษณะเหมือนกับว่าผู้ตายเขาเดินไปคุยกับคนก่อเหตุ
คงจะไปถามว่าเฮ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเห็นมาจอดแล้วเบิ้ลเครื่อง
แล้วควันเต็มเลย น่าจะเป็นจังหวะนี้ครับลูกศรสีเขียวนั่นคือ ค่ะ
ผู้ตายใส่ชุดสีขาวๆและอยู่ไกลๆหน่อยนะฮะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้
โมงครึ่งช่วงเย็นครับคุณขวัญคุณผู้ชม วงจรปิดจับภาพในโดม
โดมนี่คือคนตายนะฮะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาเอากระบะสีดำ
ที่จอดล้างเอาไว้ที่ร้านคาแคร์อะนี่ภาพจะชัดหน่อย หกโมงครึ่งเมื่อวานนี้
มุมขวาด้านบนวันเวลาของวงจรปิด ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ
และนี่คือร้านคาแคร์จะมีรถจอดอยู่หลายคัน แล้วเขารอเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็จอดรถเอาไว้ตรงนั้นเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณหกนาที
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ในโดมและเพื่อนอีกสองคนครับ
ขับรถกระบะเพื่อไปหาในมดที่บ้านของในมด เพราะสืบจนรู้แล้วว่าบ้านในมดอยู่ที่ไหน
อยู่ในพื้นที่นาหม่อมจังหวัดสงขลาครับ อ้าวเนี่ยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
โดมชุดขาวเดินเข้าไปครับ หลังจากนั้นเวลาตัดไปตอน สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ตำรวจโรงพักนาหม่อมรับแจ้งว่าในโดมถูกยิงตายครับ
นี่ในห่วงเวลาแค่ไม่กี่สิบนาทีเองนะครับเนี่ย สภาพศพเนี่ยเห็นว่านอนหงายอยู่บนพื้น
ขาพาดอยู่บนพื้นปูนหน้าบ้านของในมดผู้ก่อเหตุ กระสุนเนี่ยยิงเข้าไปที่คอหนึ่งนัด
ด้วยปืน เก้า มม นี่คือสภาพศพของผู้ตาย
พบปลอกกระสุนปืน เก้า มม ตกอยู่ หนึ่ง ปลอกครับ และหัวกระสุน เก้า มม อีก หนึ่ง หัวด้วย
ส่วนในมดหนีไปพร้อมกับปืนหลังจากที่ก่อเหตุ
สอบถามหนึ่งในเพื่อนของผู้ตายเพราะว่าเขาไปกับเพื่อนใช่ไหมครับ ค่ะ
ไปที่บ้านของในมดเพื่อจะไปถามว่าที่ไปเบิ้ลรถตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
หาเรื่องหรือเปล่าหรือว่ารถมันเป็นอะไรคาใจไงฮะ ค่ะ
เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยคือนายจักรีหรือว่านายแจ็คอายุ ยี่สิบหก เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้น
มดขับกระบะไปจอดเลยหน้าบ้านของในโดมผู้ตายประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วเบิ้ลเครื่องแล้วท่อเนี่ยมันก็เสียงดัง ควันมันก็ขโมงเลยครับอืม
ควันมันลอยเข้ามาที่ร้านซึ่งเขาเปิดร้านขายน้ำท่อมอยู่ไง
เปิดท้ายขายของตรงนั้น ก็เลยไม่พอใจก็เลย ออกมาตามหาครับอืม
ตามไปที่บ้านในมดด้านขวาของจอครับคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุ
ก่อนที่เขาจะรู้ที่อยู่ พอได้ข้อมูลปั๊บขับรถกระบะ เป็นรถกระบะมีแคปนะฮะสีดำ
พร้อมกับเพื่อน ต้องการจะไปเคลียร์ปัญหา
พอไปถึงปั๊บเดินเข้าไปที่หน้าบ้านยังไม่ทันได้คุยอะไรในมดวิ่งไปหยิบปืนที่ขึ้นลำรออยู่แล้ว
แล้วกระหน่ำยิงลงพื้นซัดก่อนสองนัดโป้งโป้ง แล้วรัวยิงใส่ในโดมอีกสี่นัดครับ อื้อฮือ
รวมแล้วทั้งหมดหกนัดที่เขาลั่นไกออกมานี่คือเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังนะฮะ
ตอนที่ในโดมเห็นในมดเนี่ยกำลังวิ่งไปหยิบปืนก็บอกว่าเฮ้ยวิ่งหนีไปก่อนพวกเองหนีไป
ทุกคนก็เลยกระจายตัวหนีไปคนละทางครับ ที่ยิงเนี่ยคิดว่าในมดคงจะกลัวว่าฝั่งเขาเนี่ยพกปืนมาด้วย
ทั้งที่จริงแล้วไม่ได้เอาปืนไปเลยมีเพียงแค่ไม้เบสบอลที่อยู่ในรถเอามาไว้ติดตัวให้อุ่นใจเพื่อป้องกันตัว
อันนี้คือข้อมูลในฝั่งเพื่อนผู้ตายเล่านะครับก่อนที่จะเกิดเหตุสะเทือนขวัญและเหตุอุกอาจแบบนี้ ฟังเพิ่มเติมครับ

ตรงที่ในโดมเขาเปิดท้ายขายน้ำท่อม
หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ มีนาคม

ไปถามมันให้ชัวร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

จริงทั้งสองฝ่ายต่างก็มีแฟนมีครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับ
นางสาวสุชาวดีหรือว่าเกรดครับ
อายุ สามสิบ ปีเป็นเมียผู้ตาย
เดินทางไป พร้อมกับญาติ
ช็อกมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันทีที่รู้ข่าวร้าย

มองดูร่างของในโดมผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ส่งร่างไปชนะสูตรนะฮะ
เพื่อจะดูร่องรอยบาดแผลแล้วก็รูกระสุนปืน

ในขณะที่อีกหนึ่งคนครับนางสาวจุธารัตน์อายุยี่สิบ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของในมด
นี่คือแฟนของคนที่ก่อเหตุนะฮะ ค่ะ

พอเสียงปืนดังโป้งรัวหลายนัดแล้ว
มดพูดขึ้นมาว่าพี่จะมาทำผม

แล้วก็เรียกให้เพื่อนผู้ตายบอก พาเขาไปโรงพยาบาลเลย

ในส่วนของ แฟนของคนก่อเหตุบอกว่า

ก็เลยไปจอดข้างบ้านผู้ตาย
พอซ่อมรถเสร็จก็เลยลองเหยียบคันเร่ง
เพื่อจะลองเครื่องว่าเอ๊ะเครื่องมันกลับมาเหมือนเดิมไหม
เหรอคะคือคือเหมือนกับว่ารถไปซ่อม
แล้วมันต้องมีการเร่งเครื่องเพื่อลองเครื่อง
ใช่ครับ เนี่ยฮะเพราะตรงนั้นเป็นร้านคาแคร์ด้วยไง อ๋อค่ะค่ะ
เอารถอะไรเสร็จปั๊บลองดูซิเครื่องมันได้เหมือนเดิมไหม อื
แล้วในโดมเขาก็เปิดท้ายขายน้ำกระท่อมอยู่ตรงนั้นด้วยพอดีไง

เร่งเครื่องเสียงดังมีควันออกมาเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อืม
จังหวะนั้นในโดมเหมือนจะเดินมาหาเรื่องไม่พอใจ
แล้วก็โทรหาเพื่อนที่รู้จักกัน
เพื่อจะถามที่อยู่บ้านของในมดคนก่อเหตุ
แล้วก็ตามมาจนกระทั่งมาเกิดเรื่องแบบนี้

แฟนซ่อมรถเสร็จแล้วก็เขาเหยียบคันเร่ง
แล้วพี่เขาก็เหมือนกับจะมาหาเรื่องแบบเหมือนกับ

ใช่ค่ะไม่พอใจก็เลยแบบเชิงมาหาเรื่องเลย
เขาโทรหาเพื่อนเหมือนกับเขารู้จักเพื่อนผู้ตาย

ใช่ค่ะเหมือนกับโทรคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่ไม่ได้ยินเสียงรถแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะ

แล้วก็ออกมาก็แฟนก็พูดว่าแบบเหมือนกับพี่จะมาทำผมอะไรอย่างนี้

คือเรียกเรียกเพื่อนของผู้ตาย
ว่าจะให้แบบมาพาผู้ตายไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จในมดเขาหนีไปใช่ไหมครับ ค่ะ
ช่วงเย็น ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะ
ล่าสุดครับพ่อในมดเนี่ยพาลูกชายพร้อมกับปืนเนี่ย
มามอบตัวกับตำรวจที่สภ.นาหม่อมครับ

เขาให้เหตุผลว่าที่เขายิงออกไปแบบนั้น
เพราะกลัวว่าผู้ตายบุกรุกมายามวิการ

แล้วก็คิดว่าเขาพกปืนมาด้วย

มันอยู่ในห่วงเวลาประมาณหกโมงกว่า
ถึงก่อนหนึ่งทุ่ม อะ สภาพช่วงเวลาตอนนั้นเป็นอย่างไร ค่ะ

อันนี้ก็คงต้องว่ากันไปในตามรายละเอียดของทางคดีนะฮะ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และแจ้งข้อหาคือฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และความผิดตามพรบอาวุธปืนทั้งการครอบครอง
ทั้งตัวปืนแล้วก็เครื่องกระสุนนะฮะ
คุมตัวฝากขังศาลจังหวัดสงขลา
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วเรียบร้อย
ดังนั้นเข้ามอบตัวแล้ว ค่ะ

เมื่อกี้คุณคิงเล่าว่าแฟนของในมดคนก่อเหตุเนี่ย
คือเขาบอกว่ารถของสามีเนี่ย

ก็เลยต้องมีการเบิ้ลเครื่องมันก็เลยมีควันดำออกมา
ทีนี้ลองไปฟังทางฝั่งของภรรยาคนตาย

มีการโทรคุยกับสามีตลอดหลายต่อหลายรอบในวันนั้น
ช่วงเที่ยงถามกันก่อนอ้าวทำอะไรอยู่
อะทางด้านของนายโดมสามีก็บอกกำลังวิ่งงานรับ

ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านตอนเย็นก็แล้วกัน

ว่าจะมีพิรุษหรือมีลางสังหรณ์

จนกระทั่งเกือบเกือบหกโมงเย็น
ทางด้านของในโดมสามีโทรมาบอกว่าเนี่ย
เอาเงินขอเงินไปจ่ายค่าล้างรถหน่อยได้ไหมเนี่ย

เดี๋ยวจะเอาไปจ่ายหลังเลิกงาน
เธอก็ยังย้ำยังคุยกับในโดมสามี
นี่คุณดูสิเขามีข้อความในการโทรคุยกัน

แล้วก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวตอนเย็นกลับไปเจอกันนะ
จนกระทั่งตอนนั้นใกล้หกโมงนะ

โทรหาอีกรอบระหว่างที่จะกลับบ้าน
เพราะรอบนี้ตั้งใจจะถามสามีว่า
เนี่ยตกลงเธอจะเอาอะไรไหมเธอจะกินอะไรหรือเปล่า

โทรไป สามสี่ ครั้งไม่มีใครรับสาย
เธอก็เลยรู้สึกเอ๊ะทำอะไรแปลกๆแกล้งทักแชทไปถามว่า
นี่ทำไมเธอทำตัวผิดปกติ
ตอนนั้นไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเกิดเหตุร้ายกับสามี
นี่แหละค่ะลองดูแชทเนี่ยทำไมโทรไม่รับ
เห็นไหมเนี่ยโทรหลายสายเห็นไหมคะ โทรหา ครับผม

ทุ่มยี่สิบสองก็โทร ทุ่มสามสิบห้าก็โทร อืม ครับ
คือเพราะทั้งวันคุยกันตลอดไงคุณคิง
แล้วอยู่คือหายไปไม่ อ่านไม่รับสาย ใช่

ก็เพิ่งจะคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้าน
ฉันแค่จะโทรถามเธอว่าเดี๋ยวเธอจะกินอะไรไหมฉันจะซื้อเข้าบ้าน

ผ่านไปสักพักเท่านั้นหลังจากที่ทักแชทไปหาสามีเป็นอะไรไม่รับสายเพื่อนสามีโทรมาเลยค่ะโทรมาแจ้งข่าวร้ายแล้วบอกว่าโดมถูกยิงนั่นแหละค่ะปมปัญหาทั้งหมดเนี่ยเธอบอกว่ามันน่าจะมาจากเรื่องเข้าใจผิดไหม

โดมสามีของเธอไปขายน้ำกระท่อมจริงอยู่ในจุดที่ศาล

เขาเล่าแบบนี้ว่าตัวในมดคนก่อเหตุขับรถมาจอดไม่ไกล
ลักษณะเนี่ยก็จะน่าจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับที่คุณคิงเล่าไปครับ
มาถึงร้านสักประมาณเนี่ยคนก่อเหตุจอดแถวนั้น
ใกล้ๆกันสัก สิบถึงสิบห้า เมตร
ตรงจุดที่สามีเธอจอดรถขายน้ำกระท่อม
แล้วมันมีการเบิ้ลเครื่องรถ
แล้วเธอบอกว่าสามีของเธอในโดมกับต้น

แต่ยังพูดกันเลยว่าเอ๊ะรถของผู้ชายคนนั้นเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ทำไมถึงเบิ้ลเครื่องรถหลายรอบ
สามีตั้งใจจะเข้าไปช่วยเหลือ
อันนี้ทางฝั่งภรรยานะคะของผู้ตายบอกนะ
ว่าจะเข้าไปช่วยเหลือก็เลยเดินไปถามว่า

เพราะเอาจริงเคยช่วยคนอื่นมาเวลารถเสียด้วย
แต่มือยิงคนก่อเหตุในมดบอกว่าไม่มีอะไร
บอกแค่ว่ารู้จักกับเพื่อนของสามีเธอที่ชื่อแจ็ค
แล้วรีบขับรถออกไป
ปล่อยให้ทุกคนงุนงงว่าอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้น

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในมดคนก่อเหตุ
โทรมาหาเพื่อนของสามีซึ่งซึ่งมีเพื่อนที่ชื่อแจ็คจริง

แล้วสรุปสรุปเขามีเพื่อนคนเดียวกันเขารู้จักกันเหรอ
แสดงว่าเพื่อนคนนี้อาจจะเป็นตัวเชื่อมของทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วโทรมาถามแจ็คถามว่า
แจ๊คคนที่เดินมาคุยกับเขาเมื่อกี้
ที่เดินมาคุยกับตัวผู้ก่อเหตุชื่ออะไร
ก็เลยตอบกลับไปว่าอ๋อชื่อโดมรู้จักเหมือนกัน
แล้วอธิบายว่าโดมแค่ตั้งใจไปถามเพื่อจะเข้าไปช่วย
มดก็เข้าใจอ๋อแล้วก็ขอโทษ

น่าจะจบตรงนี้แล้วเพราะเคลียร์แล้ว ถามแล้ว ใช่
ใช่ค่ะที่สำคัญเธอเล่าต่อว่า
สามีเธอฝากขอโทษผ่านเพื่อนไปด้วยนะแล้วเคลียร์กันจบไป
วันต่อมา ยี่สิบสอง มีนาคมช่วงเช้า
รถกระบะสีขาวมาเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้าน
คราวนี้พ่นควันเต็มหน้าบ้านและรถของสามี
ก่อนขับออกไปอ้าวเกิดอะไรขึ้น
เหมือนลักษณะตั้งใจมาพ่นหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างนี้นะคะ
ทีนี้ทั้งตัวในโดมสามีเธอเองและเพื่อนของสามีคิดว่า
เฮ้ยทำไมรถอะมันเหมือนเป็นคันเดียวกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก่อนหน้านี้ ครับ

แต่ก่อนหน้าเคยเคลียร์กันจบไปแล้วใช่หรือเปล่า
เธอเชื่อว่าสามีไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่อง
เพราะไม่ได้มีการพกพาอาวุธไปที่บ้านของในมด
อยากถามว่าทำไมถึงทำกับสามีเธอได้ขนาดนี้
สามีไทย
ก็บอกว่าไม่พี่โดม

เลี้ยวท้ายให้มาชน มามาจ่อท้ายรถกระบะของเราอะค่ะ
แล้วก็เบิ้ลรถแบบควันเต็มเลยแล้วอยู่หลังบ้านเดินออกมา
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ว่าแกเดินเข้าไปนั้นก็นั่งอยู่ด้วยนะนั่งอยู่ด้วยแล้วก็ถาม
เขาโกรธอะไรอะแค่เรื่องนิดเดียวเอง
แล้วเราว่า ใจจริงที่แฟนเข้าไปถามเขาอาจจะดูเป็นคนแบบ
อยู่แบบนั้นแต่เขาไม่ใช่คนชอบหาเรื่องค่ะ
คนเราอะถ้าเขาไปหาที่บ้านต้องถามก่อนไหมว่าม้าทำอะไร
ไม่ใช่อยู่ดีก็หยิบปืนขึ้นมายิงเลย
มันไม่ใช่อะพี่มันต้องถามว่าทำไมอะไรแบบนี้

ใช่แล้วก็ที่ว่าเขาคุยกับเพื่อนเขาที่ไปด้วยนะ
เพื่อนเขาบอกเขาว่าเออถ้าว่าสมมุติว่าจะไปทำความรู้จักอันนั้น
ถ้าเหมือนว่าทำอะไรให้โกรธนั้นก็จะไปขอโทษซะด้วยซ้ำ
คุณคิงค่ะคือมันก็เป็นเรื่องน่าสงสัยอย่างหนึ่งนะ
ตัวภรรยาของคนตายก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้

มันดูไม่ได้มีเรื่องมีปัญหาอะไรกันเลย
แล้วเธอก็ยังคงสงสัยว่าคือทำไมถึงต้องถึงขั้น
ควักปืนขึ้นมายิงทั้งที่ยังไม่ได้มีการวิวาดกันเลย
เหตุการณ์วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยตอนที่มาเบิ้ลเครื่องครั้งแรกเนี่ย
น่าจะเคลียร์จบด้วยต่างฝ่ายต่างขอโทษ
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์เบิ้ลครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสองมีนา
ซึ่งก็ยังไม่รู้ด้วยว่านั่นคือกระบะของในมดด้วยหรือเปล่า

แค่อยากไปถามแต่สุดท้ายต้องมาตายแบบนี้นะฮะ
แม่ของผู้ตายครับ คุณแม่ราตรี ค่ะ
โอ้คุณแม่นี่คือร้องไห้เล่าเล่าไปก็ร้องไป
เสียใจยังทำใจไม่ได้บอกว่าลูกแม่ตั้งใจทำมาหากินนะ

แค่สงสัยว่าทำไมต้องเบิ้ลรถ
คิดว่ารถเสียเข้าไปถาม

อันนี้โหดเกินไปแม่บอกว่าจิตใจโหดเยี่ยมเกินไป
ไปหาถึงบ้านแค่อยากจะถามเบิ้ลรถหรือเปล่าเบิ้ลรถทำไม

แล้วลูกแม่ไปก็ไม่ได้พกปืนไปด้วยนะ
แม้จะมีเพื่อนไปกันอีกสองคนนั่งอยู่บนรถ
แม่เสียใจมากและแม่ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น

น้าของผู้ตายครับคุณน้าปรีดา
น้าบอกเลยไม่ขอรับคำขอโทษ

ครอบครัวตอนนี้ที่กลัวมากคือเรื่องความปลอดภัยครับ
เพราะรู้มาเบื้องต้นว่า ผู้ต้องหาอาจจะได้ประกันตัว

เกินมนุษย์มันเลือดเย็น
แม่ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า

ไม่มีรองรับใบหน้าเร็วแบบนั้น

จะต้องดำเนินเรื่องกับผู้ครอบครองที่ว่าเจ้าของปืนให้ให้อย่างแบบ สะสมอย่างเด็ดขาด
เพราะถ้าปืนนี้ไม่ไม่แบบว่าคือเจ้าของอะไม่ดูแลคือไม่ดูแลมัน
แล้วก็ให้มาตกอยู่ในในคนเร็วแบบนี้มันก็ทำร้ายคนไปทั่ว
นี่ครับ เสียงของน้าคือโกรธมาก
เสียงของแม่ก็คือยังทำใจไม่ได้นะฮะ

คุณแม่และเมียของผู้ตายก็ไปรับร่างในโดม
มาจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หลังจากที่ส่งร่างไปชนะสูตรนะฮะ
แล้วก็พามา เนี่ยฮะรดน้ำศพเมื่อช่วงเย็นบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แม่ผู้ตายเนี่ยกอดร่างของลูกชายแล้วก็ร้องไห้ครับ

นักข่าวเราก็สะเทือนใจนะคุณขวัญคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้นะฮะ

คุณพ่อเนี่ยเดินเข้าไปกอดร่างของลูกชาย

คุณพ่อเรียกชื่อโดมโดมอยู่แบบนั้นนะฮะ
แล้วก็บอกลาลูกครั้งสุดท้าย

เป็นการบอกลาร่างของลูกชายครับ

จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเรื่องครับ
และเข้าไปถามว่าใช่บ้านในมดไหม

นี่คือสิ่งที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะฮะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าทั้งทางคดี
แล้วก็ปมเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ค่ะมันก็คงยังมีคำถามสงสัยเนอะ